คือคู่นี้มันมีข่าวหลุดออกมาหลายระลอกแล้ว

เป็นคู่รักวัยรุ่นที่กำลังจะจูงมือเข้าสู่ประตูวิวา
ไม่รู้จริงไม่จริงเขาบินข้ามน้ำข้ามประเทศกันไปเลยนะคะ
เพราะว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยควงหมากไปเยี่ยมญาติไกลถึงอเมริกา
หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นทริปตีตราจอง
ไปฟังหมากซิว่าตกลงเนี่ยเป็นตีตราจองไกลถึงอเมริกาจริงหรือเปล่า
เขาก็มีแอบกระซิบแอบ หยอดมาเหมือนกัน
เราก็ยังไม่ตอบอะไรเราก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคตครับผม
ตีตาจองเลยเหรอตีตาจองไหมเราก็เป็นคบกันอย่างนี้ไปเรื่อยก่อน
ยังไม่ได้ เร่งอะไรครับผมถ้ามันถึงเวลาแล้วก็มันก็ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา ส่วนเรื่องดราม่านี่แหละอีกเรื่องเรื่องมือลั่น
ไปยุให้สาวคิมเนี่ยหูตาสว่างสักทีเถอะ

แล้วก็สวดยับแฟนคลับคนนั้นด้วยนะคะ

การมือลั่นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงครับพี่

เราก็แบบบอกเฮ้ยไม่มีอะไรจริงนะว่าไม่มีอะไรเลย

ถ้าเขายุให้เราเลิกกันแบบนี้

เออเขาเป็นอะไรเขาขาดอะไรหรือเปล่านะ
ถ้าเขาทำแล้วเขามีความสุขในชีวิตเขา

ดีปัวมาไม่เลิก

เออนะคะโลกโซเชียลรุนแรงมากเลยนะคะ